แต่ทีนี้คดีหลักในบ้านของกำนันนกในวันนั้นหกกันยายนนะครับ
เกือบสามสิบนายเนี่ย จนมีการยิงกันแล้วก็ไล่กันมาหลายวันเนี่ย
สามกลุ่มค่ะ หนึ่งก็คือกลุ่มที่หนีไปเลย
หนีไปเลยคือไม่อะไรทั้งนั้น
บิ๊กโจ๊กใช้คำว่าอุจจาระขึ้นหัวค่ะ
เออไปเลย แล้วก็หนีกระเจิดกระเจิงไปเลย
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ช่วย ช่วยคนเจ็บ
ไปโรงพยาบาล พาไปโรงพยาบาลก็เหมือนที่เราดูเมื่อสักครู่นี้ ใช่ค่ะ
กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลค่ะโอ้โหอีกกลุ่มนึงนี่แสบมาก
อีกกลุ่มนึงก็ช่วยเหมือนกันนะ ช่วยกำนันนกค่ะ ช่วยอะไร แล้วก็หน่องท่าผา
ใช่ค่ะ ช่วยกำนันนกแล้วก็มือยิง
ลูกน้องหน่องท่าผาเนี่ยนะหนี ไม่ได้ช่วยธรรมดาด้วยนะ
มีกล้องวงจรปิดไหมตอนที่เขาพาหนีกันอะ
ที่ว่าเห็นมีรถนำใช่ไหมคะ มีรถนำรถตาม
มีรถที่ไปดูตังสี่ย่งสี่แยกยูทงยูเทิร์นใช่ไหม
อ่า อะนี่มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ตำรวจใช่ไหม
แล้วไม่จะไม่รวมอะไรอีกนะ เอาปืนไป
ฝังดินเหรอคะ ให้คนงานเอาไปเก็บที่บ้าน
ก่อนที่วันรุ่งขึ้นคนงานจะเอาปืนไปฝังดิน
ค่ะนั่นอุ้ยเราใช้คำว่าตำรวจคุ้มกันเลยเหรอคะเนี่ย
เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด ถอดออกโยนลงน้ำอีกเอ้า ตอนนี้ถูก ให้ออกจากราชการไว้ทั้งหมดแล้วนะหกนาย
ให้ออกเลยใช่ไหมคะไม่ใช่พักใช่ไหม
ให้ออกไว้ก่อน ถ้าผลสอบออกมาไม่ผิดแล้วค่อยว่ากัน
นี่เซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่พื้นที่บริษัท
งานเลี้ยงของกำนันนกในคืนวันนั้น ดูสิ
เขาบอกทีแรกมีตำรวจเนี่ยคุมตัวหน่องท่าผามือยิงไว้ได้แล้วด้วยซ้ำ ค่ะ
จะบอกได้หมดว่าคุยเรื่องอะไรกันแล้วใครก่อเหตุแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
แม้ว่าน่องท่าผามือยิงจะถูกวิสามันไปแล้ว
แต่มันก็ต้องมีพยานหลักฐานให้ชัดใช่ไหม

เออมีการจ้างวันหรือมีการสั่งไหม

เช้าวันนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยนำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด
ที่บ้านของกำนันนกที่นครปฐมนะฮะ
ที่นักประดาน้ำงมหาเจอมาในคลองสองแห่งเนี่ย
เอามาตรวจลายนิ้วมือแฝง
บริเวณกรอบเซิร์ฟเวอร์ด้านนอก
แล้วก็เก็บลายนิ้วมือเพื่อจะดูว่า
มีใครบ้างที่มีลายนิ้วมือปรากฏอยู่บนเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดที่บ้านของกำนันนก

หรือคนในบ้านหรือยังไงไหม
นี่กล่องเซิร์ฟเวอร์ซ้ายมือนะฮะ

ขวามือนั่นที่เพิ่งเอาขึ้นมาจากน้ำ

แกะกล่องเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดด้านนอกออกทั้งหมด
แล้วเอาแผงควบคุมด้านในเนี่ย

หากพบว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของตัวเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด

พิสูจน์หลักฐานจะดึงข้อมูลเอามาตรวจสอบนะครับ

คาดว่าต้องใช้เวลา สองถึงสาม วัน

ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
รองพบตรนะฮะบิ๊กโจ๊กนะครับ
เปิดเผยว่าข้อมูลที่อยู่ในกล้องวงจรปิด

ในงานเนี่ยมีใครอยู่บ้าง

รวมถึงนาทีลั่นไกยิงด้วย
แต่ต้องใช้เวลาอีกสักสองถึงสามวัน

หากกู้สำเร็จภาพที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ตามคำบอกเล่าของพยานในเหตุการณ์นะ

คำบอกเล่าของพยานในเหตุการณ์ก็คือ
วันเกิดเหตุสารวัตรสิว
เดินทางมาถึงพื้นที่งานเลี้ยง

ตอนสองทุ่มหกกันยายน

ประจำเดือนนะฮะกำนันนกเขาจัดงานเลี้ยงประจำเดือน จัดโต๊ะนั่งแบบนี้ซ้ายมือนะฮะเป็นโต๊ะทานอาหารแบบโต๊ะจีน อยู่หน้าออฟฟิศ
หนึ่งก็คือเป็นโต๊ะเดียวเรียกว่าโต๊ะประธานอยู่ขวามือ อ่าเป็น
แขกชั้นผู้ใหญ่นั่งกัน ส่วนผู้ร่วมงานคนอื่นนะตำรวจคน
อื่นเนี่ยจะนั่งเป็นโต๊ะกลมที่เรียงต่อกันเป็นแถวฝั่งซ้าย
มือ โต๊ะประธานมีกำนันนกนั่งอยู่ใกล้ๆกับสารวัตรสิว ซึ่งนั่ง ค่ะ
หันหลังให้เวที อีกโต๊ะเป็นของผู้ร่วมงานจะมีตำรวจจาก
กองกับการสองทางหลวง แล้วก็ลูกน้องของกำนันนกนะฮะที่นั่ง
รวมกันอยู่ ซึ่งแน่นอนว่าหนึ่งในนั้น ก็มีหน่องท่าผาที่เป็น
มือยิงค่ะซึ่งเป็นลูกน้องกำนันนกรวมอยู่ด้วยตามคำบอก
เล่าคำให้การของพยานที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าระหว่างที่
นั่งทานอาหารกันอยู่มีการดื่มสุราด้วยนะครับก็พูดคุยกัน
ตามปกติจนกระทั่งสามทุ่มคนในโต๊ะบอกว่าได้ยินสารวัตรสิว
เนี่ยคุยกับกำนันนก ค่ะ เรื่องการที่กำนันนกขอย้ายสายงาน ให้
กับจ่าสิบตรีจ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์นะฮะ ซึ่งกำนันนกเนี่ย อ้างว่าเป็นญาติ
กัน เป็นหลานเขย นะขอย้ายสายงานให้นะฮะจากสายตรวจรถวิทยุ
ขอไปเป็นสายตรวจจักรยานยนต์เนื่องจากสายตรวจรถยนต์วิทยุ
เนี่ยไม่มีเวลาพักผ่อนที่แน่นอนต้องขับรถนำขบวนให้นาย
นายจะไปวันไหนต้องพร้อมเจ็ดวันแต่สายตรวจจักรยานยนต์เนี่ย
เวลาพักมันแน่นอนกว่าแต่สารวัตรสิวปฏิเสธบอกเดี๋ยวต้องรอ
ตามวาระก็แล้วกันให้มีการเกษียณมีการโยกย้ายอะไรกันตาม
วาระก็แล้วกันทำให้กำนันนกไม่พอใจนะครับแล้วก็พูดว่า
ขอมันคนเดียวมันเป็นหลานผมแต่สารวัตรสิวก็ยังแสดงทีท่าปฏิเสธ
อยู่ ทำให้กำนันนกไม่พอใจลุกขึ้นยืนแล้วก็ตบโต๊ะแล้วย้าย
ไปนั่งอีกฝั่งหนึ่ง อยู่หัวโต๊ะเหมือนกันแต่เป็นฝั่งโต๊ะยาวอะ
ของคนอื่นที่มาร่วมงานซึ่งจุดนั้นจะมีหน่องท่าผาเนี่ยนั่ง
อยู่ด้วย จากนั้นสารวัสสิว แล้วก็จ่าสิบตำรวจพิสิทธิ์
เข้าไปขอโทษกำนันนก ในฝั่งที่กำนันนกเนี่ยย้ายไปนั่งอยู่หลัง
จากเห็นกำนันนกมีท่าทีไม่พอใจแล้วมันมีการดวนเล่ากัน
เกิดขึ้นระหว่างกำนันนกกับสารวัตรสิว กำนันนกดวนเหล้าสู้ไม่
ได้อีกคราวนี้ก็เลยโมโหต่อเนื่องแล้วไล่สารวัสสิวให้กลับ
ไปนั่งโต๊ะฝั่งเดิมก็คือฝั่งโต๊ะประธานโต๊ะเดียว สารวัสสิว
ตอนเดินกลับไปนั่งเนี่ยไปนั่งเก้าอี้เดิมของกำนันนกที่นั่ง
อยู่หัวโต๊ะพอดี ส่วนจาสิบตำรวจพิสิทธิ์ที่เป็นหลานเขย
ของกำนันนกนั่งคุยอยู่กับกำนันนกอีกพักนึงแล้วก็เดินกลับ
มาที่โต๊ะมาไหว้อำลาบุคคลต่าง ก่อนจะเดินออกไปที่ลาน
จอดรถเพื่อจะกลับบ้าน ค่ะ หลังจากนั้นแค่ห้านาทีนะฮะ ประมาณสามทุ่ม
นาทีนองท่าผา ลุกขึ้นจากโต๊ะของตัวเอง แล้วเดินไปยืน
อยู่ทางด้านข้างของสารวัตรสิวห่างกันสักหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรคือหนึ่งช่วง
ขนเองนะ แล้วหันไปถามกำนันนกลูกพี่ ว่าใช่คนนี้หรือ ค่ะ
ล่า อันนี้พยานในงานเห็นนะ กำนันนกพยัก เขาเล่าแบบนั้นนะ
หน้า นองท่าผาก็เลย ยกปืนขึ้นมา ด้วยมือข้างขวา แค่พยักหน้า
แล้วจ่อยิงที่สารสิวทันที คนในงาน คือระยะเมตรเดียว
บอกยิงเจ็ดนัด กระสุนเข้าสารสิวห้านัด อีกสองนัดมันฉลับไป
โดนพันธบทโทวสินได้รับบาดเจ็บค่ะหลังจากนั้นสารวัตรสิว
ก็ล้มฟุบกับโต๊ะนองท่าผาก็เดินหายตัวไปท่ามกลางชุลมุน
ความชุลมุนวุ่นวาย มันหายง่ายเหมือนกันนะพี่อุ๋ยนะ นี่ ทีมข่าว
ไทยรัฐทีวี เราได้ข้อมูลจากช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดที่
บ้านของกำนันนกแล้วก็บริษัทที่เป็นงานเลี้ยงที่เกิดเหตุด้วย
เมื่อสักครู่นี้คือหลังจากที่เขามีการยิงกันเขาก็แยกเป็น
กลุ่มใช่ไหม ใช่ค่ะกลุ่มช่วยกำนันนกและหนองท่าผาหนีกลุ่ม
ที่พาตัวเองหนีกระเจิดกระเจิงแล้วคือกลุ่มนี้ค่ะช่วยคนเจ็บ
ช่วยพันตรวจโทวสินและนี่คือที่ช่วยสารวัสสิวใช่ไหมค
อันนี้สารวัตรสิวหรือว่าสารวัตรแบงค์อะ ชื่อเล่นจริง

ชื่อจริงเขาชื่อศิวากร ก็เรียกชื่อสิว คำแรกของชื่อจริง
คือทุกคนคือรีบร้อนแล้วก็ยกร่างขึ้นเปรย์แล้วเข็นเข้าห้องฉุกเฉินอย่างไวเลยนะคะ
ช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดที่บ้านกำนันนกแล้วก็ที่บริษัทที่เป็นงานเลี้ยงวันเกิดเหตุด้วย
บอกว่า ตัวเขาเนี่ยเป็นคนติดตั้งกล้องวงจรปิดแล้วก็เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดให้กำนันนกทั้งหมด
โดยได้รับการติดต่อจากลูกน้องของกำนันนก ให้มาติดตั้งสองจุด
คือที่บริษัทกับที่บ้านพัก เข้าไปติดตั้งที่บริษัทที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย
จากรุ่นเดิมให้ดีขึ้นและติดเพิ่มอีกเจ็ดตัว
เดิมมีหกเพิ่มอีกเจ็ดเป็นกล้องวงจรปิดรุ่นใหม่คุณภาพดี
มีความละเอียดแบบสี่ล้านพิกเซลคมชัด บันทึกเสียงได้
ตัวหนึ่งสามพันบาท ติดไปสิบสามจุดที่บริษัทกำนันนกที่งานเลี้ยงที่เกิดเหตุ
ซึ่งมันจะสาดมาถึงลานจัดงานเลี้ยง นี่เห็นไหม โอ้โห ก็คือเห็นเลยอะ
นี่จุดโต๊ะจีนนะเห็นไหมนี่ แล้วตัวที่หนึ่ง ถึงสิบสามเนี่ยที่มันเห็นแน่มาที่ลานเนี่ย
ช่างเขาบอกตัวที่ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แต่ตัวที่เจ็ดนี่จะน่าจะใกล้สุด เห็นไหม ค่ะ ใช่ค่ะ
และจริงถ้าดูจากมุมจัดโต๊ะนี่มุมตัวที่เจ็ดน่าจะเห็นโต๊ะประธานด้วยนะคะ
แล้วเขาบอกบันทึกเสียงได้ด้วยนอกจากคมชัดเนี่ยเสียงก็ชัด
ช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดบอกว่า ไอ้จุดตรงเนี้ยที่เขาจัดโต๊ะงานเลี้ยงเนี่ย
มันจะเป็นจุดที่รถเข้าออกตลอดอ่ากำนันนกเขาเลยให้ติดกล้องเอาไว้ให้เห็นนะฮะ
เพราะถ้าไม่มีงานเลี้ยงเนี่ยรถมันจะผ่านเข้าออกตลอดต้องการดูรถที่ขับเข้าออกบริษัทเขา
หลังติดตั้งเสร็จก็ได้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ตัวเก่าที่มีอยู่ในบริษัท
ให้เป็นเซิร์ฟเวอร์ตัวใหม่ก็คือกล่องดำที่เขาไปโยนทิ้งน้ำอะ นี่นะฮะ
ส่วนอีกสิบหกตัวเนี่ยได้ติดเอาไว้ตั้งแต่ปลายปีหกห้า
จะเป็นที่บ้านพักกำนันนก บ้านพักกำนันนกเนี่ยติดตั้งแต่ในซอยบ้าน
รอบตัวบ้าน นี่โอ้โหดูสิคุณอรัชพร อืม
ชนิดที่ว่ามันหลุดลอดไปไหนไม่ได้นะเห็นทุกระเบียดนิ้วจริง
ตั้งแต่ปากซอยยันตัวบ้านอะ คือไล่มาให้ครบดีจังเลยค่ะ
รอบโอ้โหดูสิสิบหกตัว คือหลุดรอดอะไรไปไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
เปิดแอปมือถือดูทันไหมเนี่ย โอ้โห นี่นะฮะ นั่นน่ะสิคะ
ช่างติดตั้งกล้องวงจรปิดบอกนะครับ แต่ไอ้ที่บ้านเนี่ย
มันเป็นกล้องรุ่นเก่าบันทึกภาพเหตุการณ์ได้
แต่บันทึกเสียงไม่ได้ความละเอียดแค่หนึ่งล้านพิกเซล
งมเจอที่คูน้ำที่คูคลองข้างถนนนะฮะ
ถนนตากล้องดอนตูมนะฮะเป็นจุดแรกที่งมเจอ
เซิร์ฟเวอร์วงจรปิดสีแดงที่ติดที่บ้านเนี่ยถูกงมเจอที่คลองน้ำหลังวัดตะกล้อง
อ่าเป็นจุดที่สองที่งมเจอเพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์ที่ได้มาเนี่ย
คือทั้งที่บ้านและที่บริษัทนะครับ โอ้โหต้องรออีก สองสาม วันอะ
แต่ที่ไม่ต้องรอคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไล่เรียงเหตุการณ์นับตั้งแต่วินาทีลั่นไกเกิดเหตุ
จนถึงวินาทีที่กำนันนกและหน่องท่าผาพร้อมกับผู้ให้การช่วยเหลือซึ่งก็คือตำรวจนี่แหละ
หลบหนีนะคะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่บริษัทกำนันนกหรือบ้านกำนันนกนะที่มีกล้องวงจรปิด
โดยรอบเขาก็มีกล้องวงจรปิดเหมือนกันแล้วมันมีภาพที่จับได้นะคะ
มีวงจรปิดใกล้บ้านของกำนันนกค่ะจับภาพเหตุการณ์วันที่หกกันยายน
ภาพอาจจะไม่เห็นอะไรแต่เสียงเนี่ยชัดมากค่ะ
ชัดไหมคะ เสียงปืนยิงต่อเนื่องกันสี่นัดหกกันยายนที่สำนักงานกำนันนก
ตัวนี้อยู่ฝั่งตรงข้ามค่ะได้ยินเสียงปืนชัดมาก
น่าจะเป็นนาทีที่หน่องท่าผาลั่นไกลใส่สารวัตรสิว
คลิปที่สองเป็นอีกมุมนึงค่ะ ลองฟังนะคะ
เวลาเดียวกันจังหวะการยิงเดียวกันเลย
เสียงเสียงคลิปกล้องนี้ดังกว่าอีก
เป็นเสียงปืนสี่นัดต่อเนื่องกัน
ไล่เรียงเหตุการณ์จากเวลาในกล้องวงจรปิด
สรุปได้ว่านาทีสังหารหรือนาทียิงสารวัตรสิวเนี่ย
คือสามทุ่มยี่สิบหกนาทีเพราะกล้องวงจรปิดได้ยินเสียงปืนเวลานั้น
จากนั้นสามทุ่มยี่สิบแปดนาทีขบวนรถออกจากที่เกิดเหตุ
ซึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นขบวนรถ ที่ช่วยคนเจ็บ
จากนั้นสามทุ่มสามสิบสี่นาทีค่ะขบวนรถกำนันนกหลบหนี
สามทุ่มสี่สิบหกกลุ่มคนเจ็บถึงโรงพยาบาล ส่วนตำรวจตรวจสอบพื้นที่ อืม
มาตอนสี่ทุ่มค่ะพี่อุ๋ยแต่จริงในงานมีตำรวจเพียบเลยเนาะ
ครับ แต่ตำรวจที่ตรวจสอบพื้นที่มาตอนสี่ทุ่มตรงนะคะ
ทีนี้ดูวงจรปิดต่อเนื่องกันหน่อยหลังจากที่มีเสียงปืนดังขึ้นสามทุ่มยี่สิบหก
สามทุ่มยี่สิบแปดกลุ่มคนช่วยเหลือคนเจ็บส่งโรงพยาบาลดูนี่นะคะ
ตำรวจคุ้มกันขี่มอเตอร์ไซค์มาตรงจุดยูเทิร์นตอนสามทุ่มสามสิบสี่นาที
มีมีจอดตรงตรงนี้ด้วยนะเพื่อแบบเหมือนแบบกันถนนให้กันรถให้ดู
รัดเหลาให้ แล้วส่งสัญญาณบอกอ่าฮะนี่มีคันนี้อันนี้ไม่ใช่รถกำนันนกนะ เหมือนดูลาดเหลาค่ะ
ไม่ใช่ค่ะเพราะว่ารถของกำนันนกจะเป็นฟอร์จูเนอร์สีขาวมาแล้วค่ะ ฟอร์จูเนอร์สีขาวมา
รถตำรวจขึ้นหน้าไปอีกนิดนึงฟอร์จูเนอร์ ยูเทิร์นมีรถตำรวจ เหมือนกัน
หนึ่งจะเห็นเลยว่านั่นขี่ตามไปแล้ว ในรถนั่นคนร้ายนะ ใช่ค่ะ
แล้วคนที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์นั่นก็คือตำรวจ
ถ้าสังเกตดีชุดเครื่องแบบยังอยู่หมวกกันน็อกสีขาวยังอยู่
ลักษณะรถคือเหมือนสายตรวจเมื่อกี้นี้ชุดแรกไปสามคัน
และนี่ค่ะชุดที่สองอีกหกคันค่ะ
อันนี้คืออะไรกลุ่มเพื่อนกำนันนกเหรอ

หรือจะเป็นหน่องหน่องน่าจะไปกับกำลังนกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

ส่วนอีกหกคันที่เหลือที่ขับตามกันไปเนี่ยก็คือกลุ่มของกำนันนกนะคะ
กลับรถไปทางเดียวกันแล้วจะมีมอเตอร์ไซคันนึงนี่นี่ใส่เสื้อสีเหลืองเหลือง
อาจจะไกลซะหน่อยแต่เราทำลูกศรให้แล้วเสื้อเหลืองเห็นใช่ไหมคะ
นั่นคือโบ๊ทค่ะครับโบ๊ทคือถิตินันอินต้นวงเขาเป็นใครรู้ไหมคะ

เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางราชบุรี

เพราะอยู่ราชบุรีเนาะครับเป็นคนเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด

วันนั้นมีทั้งตำรวจทั้งเจ้าหน้าที่เรือนจำ

ครบหมดเลยครบองค์ประกอบที่จะสามารถจับคนร้ายได้เลยอะ

ตัวนี้เป็นวงจรปิดตัวสำคัญจับภาพวินาทีหลบหนีเลยนะคะ

แล้วก็มีรถตำรวจขี่ตามท้ายสองคันเลยสายตรวจ

แล้วก็สายตรวจมอเตอร์ไซค์สองคัน

อืม แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มขบวนรถกำนันนกขับตามมาอีกหลายคันค่ะ
คันที่สองคือโบ๊ทและคันที่สามก็เป็นตำรวจคุ้มกันขบวนโอ้โห
นับขบวนรถทั้งหมดเนี่ยแปดคันนะคะฟอร์จูเนอร์สีขาว
พักพวกกำนันอีกสองคันรถตำรวจที่เป็นมอเตอร์ไซค์อีกสองคัน
แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ของโบ๊ทอีกหนึ่งคันเป็นแปดคัน
หลังจากนั้นก็เป็นวงจรปิดต่อเนื่องกันแล้วนะคะว่าขบวนรถเนี่ย
ขับผ่านหัวโค้งถนนมุ่งหน้าไปที่วัดตากล้อง
ดูนะคะ มาแล้วกำนันนกไปก่อน มอเตอร์ไซค์สายตรวจ
เดี๋ยวมีสายตรวจมาอีกคันนึงแล้วก็เป็นขบวนของกำนันนกที่ตามกันมาเป็นขบวน
อันนี้สอดคล้องกับพยานชาวบ้านเลยนะเพราะเขาบอกว่า
เขาเห็นขบวนรถขับออกจากสำนักงานกำนันนกหลายคัน
เขาใช้คำว่าขบวนครับซึ่งก็ไม่ต่างจากขบวนค่ะเพราะอะไร
คือพอเราได้ยินคำว่าขบวนคือแปลว่ามันต้องมีรถตำรวจนำหรือเปล่า
อะเนี่ยค่ะคือมันก็เห็นเลยแบบนี้นะคะ
มีวงจรปิดมุมสวนหย่อมด้วยนะคะจะเห็นขบวนรถกำนันนกเนี่ย
แยกย้ายกันไปทำภารกิจ นี่ค่ะ ดูจากมุมด้านซ้ายเนี่ย
วงไว้นั่น รถกำนันนกนี่แยกย้ายกันทำภารกิจแล้วค่ะพี่อุ๋ย
ไม่รู้แจกแจงหน้าที่กันเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ขบวนรถของกำนันนกบางส่วนขับพากำนันนกหนี
บางส่วนเอาเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดไปทิ้งลงคลองบางส่วน ย้อนกลับไปทำลายหลักฐานที่เกิดเหตุค่ะ
เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดที่คุณผู้ชมได้เห็นทุกมุมที่ผ่านมานี้เนี่ย

แสดงให้เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ความช่วยเหลือในการพากำนันนกและหน่องท่าผา
หลบหนีนะคะ มีกลุ่มคนขับรถกันมาเป็นขบวนสามคัน
เข้าพบกำนันนกหลังเกิดเหตุด้วย อันนี้ใช้คำว่ากระแสข่าวแล้วกันพี่อุ๋ย
ครับ เขาบอกว่าเหมือนจะเป็นกุญสือค่ะที่คอยชี้แนะเรื่องการทำลายหลักฐานให้กับกำนันนกหรือเปล่า
ซึ่งวงจรปิดก็จับภาพได้ เนี่ยที่เป็นขบวนสามคัน
มีวงจรปิด อ่านี่รถกำนันนกแล้วมันจะมี
นี่แคมรี่สีดำ ฟอร์จูเนอร์

เพราะตอนนี้เนี่ยยังตอบไม่ได้เลยว่าสามคนนี้เป็นใครกันบ้าง

ซึ่งตำรวจยังติดตามอยู่นะคะว่าสามคันนี้เป็นใคร
แล้วก็จะติดตามตัว คนที่ขับรถสามคันนี้มาสอบปากคำด้วย
ถ้าสมมุติว่ามันเป็นจริงตามกระแสข่าว
คือมีกุญสือมีตำรวจพาหลบหนี

แต่ถ้ามีกุญสือคอยแนะนำว่าทำยังไงซ่อนที่ไหนเอาหลักฐานทำลายอะไรไง
เขาบอกว่าวงการตำรวจจะอยู่กันต่อไปยังไงเนี่ย
ท่านผู้ชมครับเราได้ข้อมูล นะฮะที่ได้มาจาก ในตุ้ย กับในมาย
เป็นพนักงานเวรเปรย์นะครับที่รับตัวสารวัตรสิวในวันเกิดเหตุนะครับ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยรถที่ขับมาส่งสารวัตรสิวขับขึ้นทางลาดมาด้วยความเร็ว
จากนั้นมีคนเปิดประตูจากรถแล้วบอกมีคนเจ็บ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่าโดนอะไรมานะฮะ ก็ยังไม่แน่ใจว่าเอ๊ะตอนนั้น คนเจ็บเนี่ยหมดสติหรือไม่
ตำรวจที่ติดตามมาด้วยไม่ได้บอกว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ
บอกแค่ว่าให้พาคนเจ็บเข้าไปก่อนแล้วไม่บอกข้อมูลอะไรเลย
แล้วก็มีรถกระบะตามมาอีกคันนึงค่ะก็คือรถที่มาส่งพันตำรวจโทวสินที่ถูกยิงเหมือนกัน

คันนี้ก็ไม่ยอมบอกข้อมูลอะไรเลยสำหรับตำรวจที่มาตั้งหลายคน

ไหมว่าเฮ้ยน้องมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าได้แจ้งอะไรไหม แล้วตอนนั้นยังไม่ได้บอก
แล้วตำรวจที่มาด้วยเขาเขามีการบอกไหมว่าเฮ้ยน้องมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่าได้แจ้งอะไรไหม

บอกว่าโดนยิงมา
ไม่บอกด้วยว่าโดนอะไรมา ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรเลยครับ
แล้วพอคันที่เป็นกระบะเข้ามาอีกคันนะครับ

ก็ไม่บอกอะไรก็เอาเข้าไปผ่าปกติ เอาเข้าไป
เราได้วงจรปิดนะครับซึ่งเป็น
จุดที่ก่อนถึงโรงพยาบาลห้านาที
ที่แยกบ่อพลับนะครับมุ่งหน้าโรงพยาบาลนครปฐม
โดยสารมาด้านหน้านี่ฮะ
มุ่งหน้าไปทางโรงพยาบาลนี่คือถูกยิงแล้วนะ
ค่ะคือวงจรปิดแต่ละตัวมันอาจจะเวลาไม่ตรงกันนะนะมันอาจจะเหลื่อมกันบ้าง
เอาเป็นว่าคือคืนวันที่หกกันยายนนะฮะ
จากนั้นช่วงเวลาต่อมาเนี่ยห่างจากรถคันแรกสัก แปดนาที
ระยะทางจากบ้านที่เกิดเหตุยิงกันเนี่ยพบว่าอยู่ห่างจากโรงพยาบาลราวสิบกิโลเมตร
หากขับรถจะใช้เวลา สิบถึงสิบห้า นาทีเท่านั้น
เราก็ให้นักข่าวลองขับรถออกจากจุดเกิดเหตุที่ยิงกันนะครับ
เราลองช่วงเย็นนะฮะห้าโมงเย็นเนี่ย มาถึงโรงพยาบาล ห้าโมงสิบห้านาที
แต่เป็นช่วงการจราจรค่อนข้างติดขัดนะครับ
หากเราลองย้อนไปสิบนาทีจากรถคันแรกของสารวัตรสิวที่มาถึงโรงพยาบาลจะอยู่ที่ราว ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที
นั่นหมายความว่าสารวัสสิวถูกยิงก่อนสามทุ่มด้วยซ้ำนะฮะ

ทีนี้ไปดูเรื่องของปืนกันหน่อยนะคะว่าเอ๊ะแล้วปืนที่ใช้ก่อเหตุคืออะหน่องหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เนาะไม่มีใครรู้เลยว่าเดินหายไปตอนไหนแล้ว
แต่ปืนหายไปได้ยังไงอย่างนี้ตอนนี้เรารู้แล้วแหละว่าคนที่เอาปืนไปฝังเนี่ยคือในเก่ง

เก่งสนทยาสุดแน่นนะคะเป็นลูกน้องกำนันนกคือถ้าฟังพฤติการของเขาจากการที่เขาให้การกับตำรวจเขาบอกแบบนี้ค่ะ
พอเกิดเหตุเสร็จปุ๊บเนี่ยนะคะมีหนึ่งในหกตำรวจที่ถูกออกหมายจับแล้วหยิบปืนมายื่นให้เขา
เขาก็เลยเอาปืนเนี่ยไปวางไว้ตรงโต๊ะจีนแล้วเอาผ้าคุมโต๊ะจีนอะสีเหลืองเนี่ย
ห่อปืนเอาไว้แล้วเอากลับบ้าน
ทีแรกแขวนไปไปแขวนไว้หน้าบ้านใช่ไหม

พอกลับไปถึงบ้านนี่มีกล้องวงจรปิดตอนที่เขาขี่รถเข้าบ้านพอดีด้วยนะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เก่งเนี่ย
ที่ไปพร้อมกับปืนที่ห่อผ้าไว้แล้วเนี่ย
ขับรถเข้าบ้านกลับจาก สำนักงานของกำนันนก
ตอนสี่ทุ่มสองนาทีนี่ค่ะ
คือแขวนไว้หน้าบ้านอยู่คืนนึง
วันรุ่งขึ้นก็เลยเอาเอาไปทิ้งดีกว่า
คือเหมือนตอนแรกบอกว่าตอนแรกเอาไปซ่อนไว้ในรถมอเตอร์ไซค์ลูกสาวด้วย
แล้วพอข้ามคืนเท่านั้นแหละโอ้โห
ข่าวนี้เป็นเรื่องใหญ่มากเป็นข่าวใหญ่มาก
เก่งก็เลยเริ่มกลัวค่ะ

เลยตัดสินใจเอาไปไหนดีอะ
นี่วงจรปิดเจ็ดกันยายนนะคะหกโมงสามสิบแปดนาที
ขี่รถออกจากห้องพักพร้อมกับภรรยาไปกับเมีย
เข้าไปในซอยถนนเรียบคลองประปาที่เป็นบ้านญาติเมียเก่ง
แล้วก็เป็นจุดที่เก่งเอาปืนไปฝังดินค่ะ
พอจอดรถมอเตอร์ไซค์ที่บ้านญาติเสร็จก็ลงจากรถ
แล้วเก่งเนี่ยเดินลงมาทีหลังเปิดเบาะรถขึ้น
ก้มลงไปหยิบอะไรบางอย่างนี่แหละ
มันเป็นมุมอับนิดหน่อยนะคะเก่งกับเมียเนี่ยอยู่ที่บ้านญาติ
ประมาณสามนาทีเองค่ะแล้วก็ขี่รถกลับห้องพักตอนหกโมงสี่สิบเอ็ดนาที
นี่คือตอนขี่กลับแล้วนะคะเก่งขี่เมียซ้อน
กลับห้องพักได้ชั่วโมงเดียวค่ะเก่งกับเมียก็เปลี่ยนชุดใหม่อีก
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปที่บ้านญาติตอนทุ่มสิบเก้านาทีแต่คราวนี้ไม่ได้จอดที่เดิมนะคะ
ไปจอดจุดใกล้กับจุดที่ฝังปืนค่ะแล้วก็ค่อยเข้าไปที่บ้านญาติ
นี่อยู่กันนานสองชั่วโมงเลยรอบนี้ค่ะนี่เปลี่ยนชุดออกมาแล้วนะ
หลังจากนั้นก็ค่อยกลับไปที่ห้องพักตอนสามทุ่มครึ่งนะคะ
ซึ่งขากลับนี่จะเห็นเลยว่ามีลูกนั่งอยู่ตรงกลางด้วยพี่อุ๋ย
ครับ โอ้ไม่น่าเชื่อนะ อ๋อ
ค่ะเพราะว่ามันมีการยิงกันในในงานอะ
ใช่ เอาละตอนนั้นก็ ก็อาจจะยังไม่รู้หรอกว่าจะมีอ่า
คนเจ็บคนตายแบบไหนอย่างไรแต่มันยิงกันแบบมีคนเจ็บถึงสองคน
แต่ว่ากลายเป็นว่ามันมีคนที่ช่วยพาคนร้ายหนีแล้วก็ทำลายหลักฐาน
ใช่ค่ะ เราได้คุยกับภรรยาของในเก่งนะ
ค่ะ อ่า เราโทรศัพท์ไปนะฮะ ภรรยาของเก่งเนี่ยบอกว่าเจ็ดกันยายนนะฮะ ค่ะ
เธอกับสามีเข้าไปที่บ้านญาติซึ่งเป็นจุดที่ฝังปืนสองครั้ง
ครั้งแรกคือหกโมงเย็น หลังจากที่จอดรถจักรยานยนต์ที่หน้าบ้าน
เธอก็เข้าไปบ้านญาติทันทีสามีก็ยืนสูบบุหรี่อยู่นะ
แล้วก็ตามมาทีหลัง พอเธอเข้าไปในบ้านญาติก็พบว่าญาติไม่อยู่
ก็เลยชวนสามีกลับเพื่อไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า
ตอนนั้นใช้เวลาอยู่บ้านญาติไม่ถึงห้านาทีนะฮะ
จากนั้นเธอก็อาบน้ำแต่งตัวจากห้องพักแล้วขี่รถมาพร้อมกับสามีอีกครั้งหนึ่ง
ก็คือมากับเก่งที่บ้านญาติมาอีกรอบตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ
มาถึงบ้านญาติเก่งก็ยืนสูบบุหรี่แล้วก็เดินตามเข้ามาทีหลัง
เธอก็ไม่ได้สังเกตว่าเก่งสามีเนี่ยไปทำอะไรเห็นแต่สูบบุหรี่
ระหว่างที่เข้าไปที่บ้านญาติก็กินข้าวพูดคุยตามปกติเก่งก็เข้าเข้าออกออก
เธอก็ไม่ได้แปลกใจอะไรปกติเขาก็แบบนี้อยู่แล้วเพราะว่าชอบออกไปดูดบุหรี่
แล้วก็ไปเข้าห้องน้ำ ไม่รู้เลยว่าเก่งเนี่ยใช้เวลาตอนไหนเอาปืนไปฝังดิน
ค่ะ นะแล้วเธอก็ไม่เห็นว่าเก่งเนี่ยพกอะไรติดตัวมาด้วยตอนมาบ้านญาติ
เพราะปกติแล้วเขาก็ไม่ค่อยชอบพกอะไรติดตัว อืม
อกจากจะเก็บของไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้นะ
ที่เก่งอาจจะเอาปืนเนี่ย เก็บไว้ใต้เบาะรถจักรยานยนต์
ขอยืนยันว่าเธอไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่เก่งเอาของกลางในคดีไปฝังดิน
เพราะเธอไม่เคยรู้มาเลยว่าเก่งเนี่ยไปเอาปืนมาแล้วมาเก็บไว้แล้วไปฝังดิน
คือหนูไม่เห็นอะไรจริงไม่เห็นเสียมแม้กระทั่งเสียมก็ยังไม่เห็น
อืม อืม คือ เอาจริงๆหนูเป็นคนแบบไม่ค่อยสังเกตอะไรเท่าไหร่ แต่ก็ อ๋อครับ
แต่วันนั้น ไม่รู้ว่าแต่ตัวหนูไม่เห็นนะเสียมอะ
อืมอืม อ๋อเราก็ไม่เห็นอะไรเลยไม่ผิด สังเกตอะไร ใช่ ใช่ แล้ว
ใช่แล้วเราก็คือเขาชอบ เวลาเขาจอดจอดรถหรืออะไรสักอย่างเขาจะเดินเข้าที่หลังหนูทุกครั้งไม่ว่าจะไปที่ไหน
ขณะเดียวกันนะครับโบ๊ทนะโบ๊ทนี่คือคนเอาเซิร์ฟเวอร์ไปทิ้งใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่ามือทิ้งเซิร์ฟเวอร์แต่ละคนนี่แยกกันหลายหน้าที่เหลือเกิน
บอกเขาแบ่งหน้าที่กันไงคะ แม่ ทำไมไม่แบ่งกันทำเรื่องดี นั่นสิคะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับ โบ๊ทใส่เสื้อสีเหลืองนะวันนั้นอะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกกันยายน สามแยกอนามัยตากล้อง
พื้นที่ตะบนตากล้องอำเภอนครปฐมอำเภอเมืองนะฮะนี่
ตำบลตากล้องที่กำนันนกเขาเป็นกำนันตอนนี้ถูก พักหน้าที่แล้วนะ ค่ะ
หรือว่านายทิตินันอินทระต้นวงนะครับ
อายุยี่สิบสองปีเป็นอดีตลูกจ้างเรือนจำกลางรัชบุรีนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้มาสังกัดอยู่ในกลุ่มของกำนันนกเขา

เร่งเครื่องรถจักรยานยนต์ ช่วงที่เลี้ยวตาม ขบวนรถของกำนันนกไปติดติด
มุ่งตรงเข้าไปที่บ้านกำนันนกแล้วก็หายเข้าไปคุยกันในบ้านอยู่ครู่นึง
ก่อนที่โบ๊ทเนี่ยจะขี่จักรยานยนต์เลี้ยวขวาออกจากบ้าน
จากบริษัทที่เกิดเหตุเนี่ยเขาไปที่บ้านกำนันนกกัน
จับภาพขณะโบ๊ทขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้านกำนันนก
เพื่อมุ่งตรงไปยังถนนทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้า
เลี้ยวขวาย้อนสอนไปยังเชิงสะพานคลองตะกล้อง
ซึ่งจากภาพจะเห็นบุคคลต้องสงสัยสวมหมวกกันน็อกสีขาวคล้ายตำรวจ
ค่ะ นั่นไง ขี่ตามออกไปด้วย นั่นเห็นไหม
อ่า วันนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ
จะเห็นภาพขณะที่โบ๊ทเนี่ยขี่จักรยานยนต์ผ่านไปตามเส้นทาง
ในลักษณะไปอย่างเร็วอย่างรีบ นี่ค่ะนี่ขนาดเราโพสต์ภาพไว้แล้วคือแบบ
แฟบไปเลย ค่ะ หยุดแทบไม่ทัน อ่านี่ฮะ
เป็นหลักฐานที่ยืนยันตามคำรับสารภาพของโบ๊ทว่าเอาเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดตัวที่หนึ่ง
ไปทิ้งที่คอสะพานข้ามคลองตากล้องในพื้นที่หมู่หนึ่ง แล้วถึงวนรถกลับมา
ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมข่าวเราเข้าใจว่าโบ๊ทเนี่ย ขี่รถไปตามถนนทางหลวงหมายเลขสามเจ็ดห้า
เพื่อไปเข้าทางหน้าวัดตากล้องแล้วก็นำเซิร์ฟเวอร์ตัวที่สองไปทิ้ง
แต่วันนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมุมเดิมนะครับเป็นหลักฐานยืนยันว่าหลังขี่รถจักรยานยนต์
ทางเดิมนะฮะลักษณะเร่งรีบมือซ้ายคุยโทรศัพท์ คาดว่าคงโทรคุยกับพักพวกนั่นแหละ
นะแล้วเร่งเครื่องผ่านหน้าบ้านกำนันนกรอบนี้ไม่
แวะกลับเข้าฮะเข้าบ้านเนี่ยไม่แวะนะฮะแต่มุ่งหน้าไปทางสามแยกอนามัย
ตากล้อง แล้วเลี้ยวซ้ายลัดเลาะไปทางวัดตากล้อง ซึ่งอยู่ก่อน
แยกเลี้ยวไปยังสะพานข้ามคลองหลังวัดตากล้อง เพื่อเอาเซิร์ฟเวอร์
กล้องวงจรปิดตัวที่สองไปทิ้ง แยกกันทิ้ง สองจุดนะฮะ กล้องวงจรปิดจุดนี้จะเห็น
ว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีตามเวลาในกล้องวงจรปิดนะครับ นี่ฮะจุด
นี้นะครับโบ๊ทขี่จักรยานยนต์กลับบ้านตัวเองโน่นไปแล้วอยู่ห่าง
วงจรปิด อยู่ยี่สิบนาที สองตัวสองจุด คาดว่าคงเป็นลักษณะไม่ได้
วางแผนเอาไว้หรอก แม่เหตุมันปัจจุบันทันด่วน ค่ะ คือมันซึ่งหน้า
มากรู้แค่ว่าคงจะแบบเห็นไอ้จุดที่สองมีโทรคุยกับใครใช่ไหม
จะทิ้งที่ไหนเอาเอาสักใกล้บ้านเลยแปดร้อยเมตร อ่า ชาว มันไม่รู้จะทิ้งไหนแล้วไงคะ
ในพื้นที่บอกว่าโบ๊ทเนี่ยไม่ใช่เด็กเกเรนะเคยทำงานจิตอาสาช่วยเหลือพื้นที่อยู่เคยเป็นเจ้าหน้าที่
ของมูลนิธิด้วย ก็ทำงานจิตอาสาสักพักก็หยุดไปเรียน นะ
เสร็จแล้วก็ไปสมัครเป็นลูกจ้างชั่วคราวสังกัดเรือนจำรัชบุรี
นี่ฮะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
น่าจะเป็นเพราะว่าโบ๊ทเนี่ยสนิทอยู่กับกลุ่มกำนันนก
ไปเล่นไปนอนบ้านกำนันนกตั้งแต่เด็ก
นับถือเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกันไปไหนด้วยกันตลอด
ตุก็เลยช่วยเขา จากเจ้าหน้าที่เรือนจำตอนนี้ก็เป็นอดีตแล้วใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนความเคลื่อนไหวที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ดวันนี้เนี่ย
สืบสวนคลี่คลายคดีคืองานหนักนะคะ
แต่ละคนทยอยเดินเข้าห้องประชุมเพื่อสอบปากคำทั้งพยาน
ตำรวจที่อยู่ในที่เกิดเหตุโอ้โหได้ข้อมูลมาเยอะเหมือนกัน
เห็นว่าจำนวนไม่ใช่ยี่สิบห้าเป็นยี่สิบแปดและอาจจะมีมากกว่านั้น
มีหลายคนมาแสดงตัวว่าผมก็อยู่ในนั้น
มีหลายคนให้ข้อมูลว่ามีตำรวจอีกสองนายที่ไม่ได้มีชื่อในตอนแรกแต่อยู่ในงานด้วย
แล้วก็มีข้อมูลอีกว่าอาจจะมีตำรวจมากกว่าจำนวนที่เราได้รับรายงานมาในตอนแรกนะคะ
นี่ค่ะ ชุดสืบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างสอบปากคำแล้วก็เร่งไล่กล้องวงจรปิดในพื้นที่จุดสำคัญหาหลักฐานและความเชื่อมโยงนะคะ
ใครช่วยเหลือคนเจ็บคนตายใครทำลายพยาหลักฐานบ้าง
ได้สอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุด้วยมีเจ้าของโต๊ะจีนมีนักดนตรีในงานมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยแล้วก็ตำรวจสองนายที่ไม่ปรากฏชื่อก่อนหน้านี้เห็นว่าหนึ่งในนั้นสังกัดสภ.นครชัยศรีนะคะ
ตำรวจสองนายคาดว่าเป็นบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ย คือ เจ้าหน้าที่สอบปากคำพร้อมกันเลยนะปกติบางทีเขาจะแยกสอบใช่ไหมคะสองคนนี้เนี่ยโดนสอบพร้อมกันเลยซึ่งบางช่วงบางตอนเห็นว่าจะมีจังหวะที่ทั้งสองคนนะคะ ยกมือไหว้พนักงานสอบสวนด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองดูนะคุณผู้ชม ลองดูนะคะ อันนี้เป็นการพูดคุยสอบสวนกันอยู่
คนที่ใส่แมสเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมดูจังหวะนี้
ทางฝั่งสืบสวนอยู่ขวานะคนถูกสอบนี่ยกมือไหว้เห็นไหม ไม่รู้เหมือนกันว่าไหว้เรื่องอะไรไหว้ขอบคุณไหว้สวัสดีไหว้ขอโทษหรืออะไร
คุณออสซี่ดนรวีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามหนึ่งในพยานที่เขาบอกว่าเขาอยู่ในงานเลี้ยงด้วยนะคะ
โบ๊ทเป็นคนสนิทกำนันนกใช่ไหมก็จ้างเขาไปในงานนี้แหละ พยุงกำนันคือซ้ายขวา

เขาบอกเห็นผู้ชายคนนึงเดินมากอดหน่องหน่องท่าผาคือมือยิงนะเดินมากอดหน่องบอกใจเย็น
แล้วเห็นตำรวจ ห้าถึงหก คนเข้ามาพยุงตัวกำนันนกกับหน่องเข้าไปที่ห้องกระจกในสำนักงาน
ต่อมาหน่องก็ยอมมอบปืนให้ตำรวจโดยไม่มีท่าทีขัดขืนแต่ก็ไม่มีใครจับตัวหน่องแม้แต่คนเดียว
ตำรวจบางคน ก็รีบโทรศัพท์พยุงคนเจ็บขึ้นรถส่งโรงพยาบาล
ส่วนตำรวจอีกหลายคน เพ่นหนีออกจากจุดเกิดเหตุแบบไม่สนอะไรเลย
คนงานโต๊ะจีนก็พยายามทยอยเก็บโต๊ะแต่มีตำรวจตะโกนขึ้นมาบอกอย่าเพิ่งเก็บ

แล้วคราวนี้พอขอบคุณทางกำนันเสร็จปุ๊บผมก็เดินเดินกลับเพื่อจะมาเก็บของดนตรีของผม
เท่าที่ผมเห็นคือมีคนเข้าไปกอดพี่น้องไว้
เพื่อแบบว่าเหมือนใจเย็นแล้วอะไรอย่างนี้ครับ

แล้วคราวนี้เขาก็พาเข้าไป บ้านเขาที่มีกระจก
แต่ก็มีคนท่านคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าใคร
เป็นตำรวจป่านี้ผมไม่รู้นะครับไม่ให้คำตอบ
เขาบอกอย่าเก็บอย่าเก็บ

พยานอีกคนก็บอกค่ะว่าก่อนจะได้ยินเสียงปืนเนี่ย

แต่ก่อนหน้านั้นเขาบอกเขาไม่ได้ยินเสียงทะเลาวิวาสในงานเลยนะ
ซึ่งระหว่างเก็บของได้สักพักอะค่ะ
ก็ได้ยินเสียงปืนรัวแบบปังปังปังปังปังอย่างนั้นเลยนะคะ
แล้วก็ได้ยินเสียงคนในกลุ่มตะโกนบอกเรียกรถไปโรงพยาบาล

รีบเก็บของแล้วก็เตรียมหนีแล้วแหละเพราะว่ากลัวจะโดนลูกหลงอะค่ะ
เขาบอกถือเป็นครั้งแรกเลยที่เข้าไปเล่นดนตรีที่บ้านหลังนี้
ก็สัมผัสได้ว่าเป็นคนที่แบบเพื่อนเยอะอะ
แต่ก็ไม่ได้สัมผัสได้ถึงความเป็นคนมีอิทธิพลหรืออะไรยังไงนะ
แต่ก็เห็นว่าแหม คนมา ร่วมงานนี่ ก็หัวเกรียนกัน หมดเลย ก็ คิดว่าคงจะเป็นตำรวจละมั้ง ไปเอารถมาไปเอารถมาเอาคนเอาคนโดนยิง ไปโรงพยาบาลนั้นพอ พอ ไม่เห็นเขาทะเลาะอะไรกันเลยนะ ไม่มีทะเลาะไม่มีเจียวจ้าวเลยเขาสั่งดนตรีหยุดผมก็ไม่รู้เอาสั่งให้หยุดผมก็หยุด พอหยุดไปสักพักเขาก็บอกเก็บเถอะเลิกเลิกแล้วลุงเก็บเครื่องได้เลยเก็บของได้เลย
ก็เก็บของไปได้สักสักเดียวก็ได้ยินเสียงปืน ทีนี้ปืนถ้านับให้ผมนับผมนับไม่ได้แล้วเพราะมันรัว ครับครับมันรัวออกมาเลยยิงยิงรัวเลยถ้ามีคนในกลุ่มที่ที่โต๊ะที่โดนยิงนั่นน่ะก็ตะโกนเข้ามาไปเอารถมาไปเอารถมาเอาคนเอาคนโดนยิงไปโรงพยาบาลปังปังปังปัง
อยู่อยู่มีผู้ชายใส่เสื้อสีฟ้าคนนึงค่ะ
เขามาพบพนักงานสอบสวนให้ปากคำบอกเขาอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
คนนี้คนนี้เขาบอกเขาเป็นเลขานักการเมืองท้องถิ่น
เขาบอกตอนเกิดเหตุเขานั่งอยู่ริมน้ำ
แล้วก็ไม่พูดอะไรอีกเลยเดินเข้าห้องสอบสวนไปเลยนะคะ
เลยยังไม่รู้ว่าเป็นใครยังไงแบบไหนค่ะ
อย่างที่บอกว่าจากข้อมูลที่ได้มาตอนนี้เนี่ยตอน
เบื้องต้นมันมีเพิ่มมาสามคนเป็นยี่สิบแปด
แล้วก็มีรายงานด้วยว่ายังไม่หมดแค่นี้

ราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวงในฐานะผู้บังคับบัญชาโดยตรงของสารวัตรสิวเนี่ยก็บอกว่าการสูญเสียสารวัตรสิวในครั้งนี้ไม่มีใครรับได้เลย
ยังไงก็ต้องกวาดล้างเลือดเสียหรือว่าข้าราชการตำรวจไม่ดีไปให้หมดให้ได้
สำหรับตำรวจที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็อย่างที่บอกจะโดนดำเนินการทุกคนแบ่งออกเป็นสามกลุ่มค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มช่วยคนเจ็บ
กลุ่มสอง คือกลุ่ม ช่วยผู้ต้องหา
และกลุ่มสาม คือกลุ่มที่หนีกระเจิดกระเจิงออกนอกพื้นที่โดยไม่ทำหน้าที่ของตำรวจเลย
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรที่คุณหนี
แต่ผมถือว่านั่นเสียศักดิ์ศรีในการเป็นตำรวจอย่างที่สุด

จากปัญหากรณีสวยรถบรรทุก
ท่านบอกว่าน่าจะเป็นประเด็นเรื่องนี้แหละ
เพราะบ้านกำนันนกมีรถบรรทุกกว่าร้อยคันใช่ไหมคะ

กำนันนกเนี่ยเคยจะติดต่อเจรจาเรื่องนี้แล้ว
เพราะว่าแน่นอนตำรวจที่ควบคุมดูแลหน่วยงานโดยตรงก็คือทางหลวงไง

แต่สารวัตรสิวเนี่ยเขาเป็นคนตรงไปตรงมา

ต้องปรับรามสวยรถบรรทุกที่เป็นกระแสข่าว

ผู้บังคับบัญชาก็คือผู้กำกับเบิ้มใช่ไหมคะ
ก็โทรมาให้สารวัสสิวไปร่วมงานด้วย
แล้วก็ให้ปรับความเข้าใจกับกำนันนก
กำนันนกก็ใช้โอกาสนี้ขอตำแหน่งให้กับหลานอีก

ขอเจรจาเรื่องรถบรรทุกน้ำหนักเกินผ่าน

อันที่สามเห็นบอกสงสัยจะเสียหน้าที่สุดเลยค่ะ
คือดวนเหล้าเพียว on the rock กัน แล้วแพ้สารวัตรสิว
น่าจะเป็นเรื่องนี้แหละที่เป็นฟางเส้นสุดท้าย

ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่พอเกิดเหตุแล้วก็พาคนเจ็บเข้าไปที่โรงพยาบาล
อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ให้การช่วยเหลือ ให้การช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะรูปแบบใด นะครับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือคนที่พอเกิดเรื่องแล้วก็เป็นตำรวจอยู่ด้วย
แล้วก็แยกย้ายหลบหนีเอาตัวรอดกันอีกส่วนหนึ่งครับ
มันก็มีประเด็นตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ
เรื่องของการขอคุยขอเคลียร์แต่สวัสดิสิวไม่ยินยอม
คุยเรื่องขอตำแหน่งวันนั้นอีกก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือตอบ
ยอมจะให้ตำแหน่งพอตรงนั้นไม่พอใจไปสองเรื่องแล้วก็มากินเหล้าดีกว่า
ก็ดันลินออนเดอร์ล็อกเต็มโจนแก้วแล้วก็กิน
นางกินสู้สารวัสสิวไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องที่สามที่มันแบบว่าคนเสียหน้าไม่ได้
ไปดูหกนายตำรวจที่ถูกออกหมายจับกันหน่อยต้องเป็นหกนายตำรวจแรกเลยที่ถูกออกหมายจับในคดียิงสารวัตรสิวจนเสียชีวิตในงานเลี้ยงฉลองวันเกิดกำนันนกนะคะ

อันนี้คือพวกที่ไปช่วยเขาหลบหนีใช่ไหม
ใช่ค่ะหกนายแรกนะคะวันนี้ครบกำหนดฝากขังหกตำรวจนายหกนายนี้แล้วซึ่งทุกคน ปิดปากเงียบไม่พูดอะไรสักคำเดียวค่ะ
พี่นิมิตปืนที่พี่เอาให้กำนันนี่กำนันเป็นคนสั่งพี่ไปซื้อใช่ไหม

อยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ ฝากบอกทางคนตายบ้างไหม
ทั้งหกคนนี้มีใครสั่งให้เอากล้องวงจรปิดไปทิ้งน้ำไหมพี่
คำถามแต่ละคำถามของผู้สื่อข่าวก็ตรงประเด็นนะคะ
คำถามที่ตะโกนถามขึ้นไปนี่ไม่แน่ใจว่าถามหรือว่าหรือยังไงพี่คิดยังไงเหรอ
ตอนนั้นทำไมถึงช่วยพาหนีเนี่ย มันมีอารมณ์แฝงอยู่ไหมไม่แน่ใจนะคะ

คือทั้งหกนายไม่มีใครพูดอะไรเลยนะคะแต่ว่าจะมีหนึ่งคนที่ถูกเอ่ยชื่อซ้ำๆพี่นิมิตร ร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลค่ะ
เจ้าของปืนที่ถูกเก่งเอาไปฝังซึ่งก็คือกระบอกเดียวกันกับที่ในหน่องใช้ยิงสารวัตรสิวนะคะ

เนี่ยเห็นไหมคนพาหนีคิดยังไงเหรออะไรยังไงปืนอะไรยังไง มีคนบอกให้เอาไปทำลายหลักฐานไหม พี่ไปซื้อใช่ไหม
ตำรวจคุมตัวทั้งหกคนนะคะมีใครบ้างมีทุกยศเลยค่ะ
พันธุ์ตำรวจตรีเกียรติศักดิ์สมศุกร์ เป็นผู้ต้องหาที่หนึ่ง
ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำภัยนะคะ
พันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์นี่เป็นสารวัตรสอบสวนสภกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำไพรองสารวัตรทางหลวงหนึ่งนะคะกองกำกับการสอง
ร้อยตำรวจโทนิมิตรสลิดกุลนี่เจ้าของปืนค่ะ

ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์แตงอำภัย
ร้อยตำรวจเอกนัทพลนากร
นี่ค่ะหกรายชื่อนี้นะคะ
อันนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดนครปฐมแล้ว
ฐานความผิดคือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ช่วยให้ผู้อื่นไม่ได้รับโทษ
ร่วมกันทำลายซ่อนเร้นและร่วมกันช่วยเหลือผู้กระทำความผิดข้อหาหนักหมดเลยนะคะ

ทั้งหกคนเนี่ยยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างสอบสวน
แต่ว่าสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคเจ็ดพิเคราะห์ว่า

พฤติการเนี่ยอุกอาจไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย
แถมพนักงานสอบสวนเองก็คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวด้วย
เพราะถ้าปล่อยตัวชั่วคราวอาจจะมีการหลบหนีเกิดขึ้นหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน

สารไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ

คนนี้ทำหน้าที่อะไรบ้าง
เริ่มที่ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์ก่อนเลย
ร้อยตำรวจเอกนรงศักดิ์คือคนที่เข้าประชิดตัวหน่องทันที
หลังจากที่หน่องยิงสารวัตรสิวแล้วแย่งปืนออกมา

แย่งแค่ปืนออกมาแล้วปล่อยหน่องไป

ล้อมคุ้มกันกำนันนกแล้วเป็นคนพาเข้าบ้านพัก

ร้อยตำรวจโทประสานลูกน้อง
สิวอีกคนนึง เดินประกบนายหน่อง แต่ก็ไม่ได้จับอีกอะค่ะ
พาส่งขึ้นฟอร์จูเนอร์แล้วให้ขับตามกันไปออกจากจุดเกิดเหตุ อ่า
ร้อยตำรวจโทประสานนี่แหละ คนขับรถให้กำนันนกค่ะ
เป็นพลขับของกำนันนกเลย ริมขบวนมีใครบ้างอ้าวดูเลยค่ะ
ร้อยตำรวจตรีนิมิตขี่รถมอเตอร์ไซค์ สายตรวจตามประกบตลอดเส้นทาง
ร้อยตำรวจโทนิมิตรคือเจ้าของปืนที่ใช้ก่อเหตุขี่ประกบพากำนันนกหลบหนี
ร้อยตำรวจโทประสานเป็นพลขับพากำนันนกหลบหนีนะคะ อ่า
พอกำนันนกกับหน่องออกจากบ้านที่เกิดเหตุปุ๊บพันตำรวจตรีเกียรติศักดิ์ค่ะ
เอาปืนที่ใช้ยิงสารวัตรสิวเนี่ยมาห่อด้วยผ้าคุมโต๊ะจีน
ฝากไว้กับเก่ง แล้วก็ตามที่เก่งเล่าไป
เก่งกลัวเพราะว่าเรื่องราวมันเป็นเรื่องใหญ่เหลือเกินเก่งก็เลย
เอากลับบ้านไปคืนเดียวเช้าวันต่อมาไปฝังดินไว้ใกล้บ้านญาติ
ตอนนี้ทั้งหกคนก็ถูกให้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะฮะ
วันนี้ถูกคุมตัวไปฝากขังเนี่ย คือนักข่าวถามตั้งแต่ตอน
เอาออกมาจาก ห้องคุมตัวผู้ต้องหา เดินลงมาเพื่อจะขึ้นรถไปเนี่ย
ค่ะ เงียบแบบเงียบจริง ไม่ตอบอะไรเลยนะ เดี๋ยวท่านลองฟังอีกทีนึง
พี่ขาอยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ ฝากบอกทางคนตายบ้างไหม
ทั้งหกคนนี้มีใครสั่งให้เอากล้องวงจรปิดไปทิ้งน้ำไหมพี่
พี่นิมิตพี่นิมิตรีถามนิดนึงพี่
ดูคำถามแรกเลยที่น้องผู้สื่อข่าวถาม

พี่เป็นตำรวจพี่ไม่อายบ้างเหรอเนี่ย

คือผมก็แม่ นี่เพิ่งดูหนังฮ่องกงนะ

คือโจรเนี่ย

คือไม่รู้เนี่ยแล้วสุดท้ายเนี่ยถึงเวลาเนี่ย

พากำนันนกขึ้นรถ
พาน่องท่าผาขึ้นรถ

นี่ลูกน้องสารวัสสิวหมดเลยด้วย ถูกต้อง

คืออีกชุดหนึ่งก็ต้องไปไล่สอบสวนขยายผลเพิ่มนะ

แต่มันก็ต้องก็ต้องมาดูว่าเออมันในช่วงพฤติกรรม
ระหว่างในงานมันมีอะไรยังไงด้วยหรือเปล่า
กินอะไรคุยอะไรกันยังไงแบบไหนใช่ไหม
แต่ชุดนี้มันงามไส้อะมันชัดอะใช่ไหมล่ะ
แม่มันไหนจะเจ้าของปืน
ไหนจะยืนคุ้มกันพาขึ้นรถขับนำขบวนคุ้มกัน
หลบหนีเสร็จสิ้นเสร็จสับเอาปืนไปโอ้โห
แล้วคุณคือลูกน้องของสารวัตรสิว

คุณ ไปปกป้องไปโอบอุ้มเขาแล้วขับรถนำขบวนตามขบวน
จนจากบริษัทที่เกิดเหตุเขาถึงบ้าน
บ้านแล้วมือยิงคือหนองท่าผากับกำนันนกก็แยกย้ายกันหนี

กำนันนกไม่รู้อะ ยังไงกลับมามอบตัวใช่ไหม

คงคิดว่าเออหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่คงกะว่าจะรอดง่ายหรือเปล่า

ทีแรกผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะหน่องท่าผาถูกวิสามันเนี่ยเอาอย่างนี้ กำนันนกก็อาจจะรอดง่ายขึ้นหรือเปล่า
อาจจะตัดจบไปเลยเพราะแหมสอบปากคำกันยังไงใครสั่งให้ยิงอะไรแบบไหนหรือเปล่า
ไม่มีใครมาบอกแล้วว่าเขาสั่ง ผมไม่ได้สั่งให้เขายิงแล้วเขาตายไปแล้วนี่เห็นไหม
แต่ความจริงเนี่ย ผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายบอกอย่างนี้เท่ากับว่ารอดยากขึ้นไปอีกนะฮะ

เพราะไม่มีคนที่จะมาเพราะถ้าเกิดหน่องท่าผารอดเนี่ยเผลอจะมาบอกว่าผมทำเอง ผมทำเอง ลูกพี่ผมไม่เกี่ยว

คุณผู้ชมครับหลักฐานต่างที่เจ้าหน้าที่สามารถเก็บรวบรวมได้นะฮะ
พยานหลักฐานพยานวัตถุต่างหลังเกิดเหตุเนี่ยนะครับที่ยิงสารวัตรสิวจนเสียชีวิตนะครับ
ในสำนักงานของกำนันนกนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะภาพปูเก้าอี้นั่งกินโต๊ะ
จีนที่เปื้อนเลือดรถฟอร์จูเนอร์ที่ขับหลบหนีกระบะฟอร์ดเรนเจอร์ของไอ้ หน่องท่าผา
อันนี้ยึดได้แล้วนะฮะที่ใช้ก่อเหตุ อ่าปลอกแล้วก็ลูกกระสุนปืน ผ้าปูโต๊ะจีนต่างนะฮะ
ที่ใช้ห่อปืนเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดสองตัว ซึ่งจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด สิบหก
ภาพและเสียงจากกล้องวงจรปิดข้างจุดเกิดเหตุนี่ฮะวงจรปิดจุดต่างเจ้าหน้าที่ได้หมดแล้วนะครับ
บุคคลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้นะฮะนอกจาก กำนันนกนะฮะแล้วก็หน่องท่าผาที่ถูกวิสามันนะครับ
กำนันนกถูกจับไปได้แล้วมามอบตัวนะฮะตำรวจหกนายก็ถูกคุมตัวเรียบร้อยที่ไปช่วยเหลือเขา
ให้ออกจากราชการไว้ก่อนถูกแจ้งข้อหานักเรื่องละเว้นปฏิบัติหน้าที่นะเพื่อช่วยให้ผู้อื่น
ไม่ได้รับโทษร่วมกันทำลายซ่อนเร้นร่วมกันช่วยเหลือผู้ทำผิด
ยังมีตำรวจอีกยี่สิบกว่านายที่ถูกตั้งกรรมการสอบนะฮะ แล้วถูกย้ายด้วย ใช่ค่ะ ค่ะ
มีเก่งสนทยาสุดแน่นคนงานบ้านกำนันนกอันนี้คือเอาปืน ใช่ไหม ไปฝัง
แล้วก็มีเมียในเก่งที่ถึงแม้เขาจะบอกเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงแต่ยังไงตำรวจก็ต้องสอบปากคำ
โบ๊ท เรื่อง วงจรปิด มีคนงานในสำนักงานอีกใช่ไหม มี โบ๊ทใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็คนที่น่าจะเป็นคนที่เก็บโต๊ะจีนล้างคราบเลือดต่างนานาก็โดนข้อหาร่วมกันทำลายหลักฐาน

ใช่ค่ะเจ้าของโต๊ะจีนเอ่ยที่บอกได้ยินเสียงปืนแต่ไม่เห็นเหตุการณ์
บอกเป็นคนยืนยันตั้งแต่วันแรกเลยบอกไม่ได้มีการล้างคราบเลือดหรือทำลายหลักฐานเลย
นี่ผ้าปูโต๊ะนี่ยังเห็นไหมมีคราบเลือดเปื้อนอยู่เลย
แล้วมีแฟนสาวตำรวจนายหนึ่งแล้วก็มีนักดนตรีในวันกินเลี้ยงด้วยก็ไล่สอบให้ครบทุกคนกันเลย